ดูเรื่องของแก๊งเงินกู้โหดที่ไปพ่นสีสเปรย์อยู่หน้าบ้าน

ตอนนี้ตำรวจสมุทรปราการก็สามารถรวบตัวได้แล้วครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ร่วมกับนายตำรวจที่เกี่ยวข้องได้สอบปากคำนายอัจฉริยะนาสวนหรือว่าตั้ม

นายเกษมสิทธิ์เชษฐบุรีอยู่เขตจอมทองกรุงเทพ
แล้วก็เยาวชนอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีอีก สอง คนนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดถูกรวบตัวได้บริเวณห้องพักชั้นสี่
อาคารปาริชาติ สอง คอนโดสวนทน ถนนพุทธบูชา แขวงบางมด เขตทุ่งครุกรุงเทพ
พร้อมด้วยของกลางสัญญากู้ยืมเงินหลายสิบเล่มนะครับ
จากการสอบสวนนายอัจฉริยะอ้างว่าได้ยืมเงินเพื่อนจำนวนห้าแสนบาท
เพื่อนำมาปล่อยเงินกู้โดยเก็บดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่ออะไรรู้ไหมคุณ
ต่อวัน ร้อยละสองบาทต่อวัน คุณยืมเขาร้อยบาท คุณก็จ่ายไปสิวันหนึ่งร้อยสองบาท
ยืมเขาพันบาทคุณจ่ายไป หนึ่งพันยี่สิบ บาท ยืมเป็นหมื่นก็จ่ายดอกไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
บอกว่าเพราะเห็นว่าเป็นงานที่มีรายได้ดีได้ดอกดีแล้วก็รับสาภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
แต่ที่ทำลงไปนั้นด้วยความคึกขนองไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าบันดาลโทษะที่โทรศัพท์หาผู้เสียหายแล้วติดต่อไม่ได้
ไปหาที่บ้านก็ไม่พบนะครับจึงเกิดความแค้นคิดว่าลูกหนี้เนี่ยหนีหนี้ไปไม่ยอมจ่ายเงิน
จึงได้ซื้อสีสเปรย์ไปฉีดพ่นส่วนที่บอกว่าลูกพี่เป็นคนใหญ่คนโตนั้นตัวเองก็แค่แอบอ้างเท่านั้นเอง
เพราะว่าเกรงว่าผู้เสียหายจะไม่ยอมใช้หนี้จึงพูดกันไว้เท่านั้นขู่ไว้เท่านั้นนะครับ
ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหาร่วมกันให้กู้ยืมเงินโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ร่วมกันทวงถามหนี้กระทำการทวงถามหนี้โดยการข่มขู่การใช้ความรุนแรงหรือว่าการกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงหรือว่าทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่นก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพร้อมคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาทั้งหมดจะไปข่มขู่ผู้เสียหายเพิ่มอีกนะครับ